จะพาไปติดตามไปจับตาการโหวตร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญตอนนี้วาระที่สามแล้วนะคะ
ดูว่าท่าทีแต่ละฝ่ายเป็นอย่างไร
และจุดสำคัญจุดหินของการแก้ไขรัฐธรรมนูลครั้งนี้คืออะไร
ต้องถามว่าไปต่อได้หรือเปล่า
เดี๋ยวอาจารย์วิเคราะห์ให้ฟังนะว่าจะไปต่อกันได้ไหม
ติดตามได้จากอาจารย์สุภาพเลยนะครับ
สวัสดีครับคุณบุ๊คครับสวัสดีครับคุณดาวครับ

เรื่องรัฐมนูล เรื่องการแก้ไขรัฐมนูญ
เรื่องการเมืองเรื่องการปรับคอรมอ
คนบอกบางทีมันน่าเบื่อวนไปวนมา แล้วไม่รู้เมื่อไหร่มันจะจบจะสิ้น
แต่ว่าเรื่องของการแก้ไขรัฐมนูลเบื่อไม่ได้นะครับ
ท่านต้องตามให้ดี ท่านต้องก่อติดให้ดี
เพราะเรื่องนี้มันอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนทางการเมือง
มันอาจจะเป็นจุดหักเหทางการเมือง
ที่จัดมันทำให้เกิดอะไรขึ้นในประเทศนี้ได้อีกครั้งหนึ่ง
เรื่องนี้แหละครับ ไม่ใช่เรื่องเล็กให้จับตาดู
เพราะ พอเปิดสภาสมัยวิสามัญ ที่จะโหวตวาระสาม
มันเป็นเรื่องประชาชนต้องตามด้วย
การโหวตวาระสามมันจะเป็นตัวแปรจุดเปลี่ยนจุดหักเหอย่างที่ว่า

เข้าไปเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์สิบสี่ตุลา
ใครอายุมากๆหน่อยนั่งอยู่หน้าจอนึกได้ใช่ไหมครับสิบสี่ตุลา
เหตุการณ์สิบสี่ตุลาวันมหาวิปโยคเนี่ย
ก่อนจะถึงวันมหาวิทโยควิปโยค
สิบสี่ ตุลามันเริ่มต้นยังไงครับ สิบสี่ ตุลาก็เริ่มต้นด้วยมีคนเรียกร้อง ให้จอมพล
ถนอมจอมพลประภาสประกาศใช้รัฐธรรมนูญเสียทีหนึ่ง หลังจากเอาไปล่างไปดองไว้นานนานมาก
บรรดานิสิตนักศึกษาเขาก็เริ่มต้นตรงนั้น สุดท้ายขึ้นมาก็มีคนมาเรียกร้องเยอะแยะมีการจับกุม
ในที่สุดก็กลายเป็น วันมหาวิปโยคนี่เล่าย่อๆเพราะรายละเอียดมันเยอะ
ก็เรื่องรัฐมนูลนี่แหละครับ เพราะเขาทนไม่ได้
มาถึงวันนี้ สถานการณ์ มันไม่ถึงขนาดว่าจะเอามาเทียบเคียงได้
แต่อย่าลืมว่าก่อนหน้านี้ กลุ่มผู้ชุมนุมตอนนี้ที่เขาแตกแขนงออกไป
กลุ่มนั้นกลุ่มนี้กลุ่มโน้นกลุ่มนั้นแล้วก็เสียงเรียกร้อง
ไม่รู้อะไรต่ออะไรเนี่ย เยอะแยะไปหมดแต่อย่าลืมนะ
ข้อเรียกร้องของกลุ่มต่างๆตอนแรกๆก็คือเรียกร้องเรื่องรัฐธรรมนูญ
แต่เขาเห็นว่าเมื่อรัฐมนูลถูกบรรจุเข้ามาในสภาแล้ว
ขับเคลื่อนไปแล้ว เขาก็เฉยเฉยเสียเรื่องรัฐมนูล
วันนี้ รัฐมนูลมาถึงจุดที่ว่า จะได้โหวตวาระสามกันไหม
ถ้าได้โหวตวาระสามมันก็เดินต่อได้
ถ้าได้โหวตวาระสามก็เดินต่อไปตั้งสสรได้สสรก็มาร่างรัฐธรรมนูญได้
แต่ว่า วันนี้ เรื่องของรัฐธรรมนูญวาระสามมีผู้เล่นมีตัวละครเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะครับ
ผู้เล่นตัวละครแต่ละฝ่าย แม้ว่า จะสวมหัวโขนแม้ว่าจะเปิดหน้าเล่น
แต่ว่าเรื่องนี้ วันนี้คนดูเขารู้ครับ
คนดูเขารู้ว่าใครเล่นอะไรยังไงกันอยู่
ใครปากว่าตาขยิบใครจริงใจใครไม่จริงใจ
ใครใช้เทคติกต่างนานาเขารู้
ฉะนั้น ใครปากว่าตาขยิบไม่จริงใจอันเนี้ยจะมีปัญหามาก
แล้วอีก สองสาม วันนี้ จะรู้กันครับว่าตัวละครผู้เล่น
จะแสดงธาตุแท้ออกมาให้เห็นยังไงเรื่องการโหวตรัฐธรรมนูญวาระสาม
เพราะโจทย์ใหญ่มันอยู่ตรงที่ว่า โหวตรับหรือโหวตไม่รับ วาระสาม
โหวตรับหรือโหวตไว้รับวาระสาม ตัวละครผู้เล่นกลุ่มหนึ่งเขาบอกว่า
โหวตวาระสามไม่ได้แล้ว เพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญ วินิจฉัยว่า
ก่อนจะแก้รัฐมนูลจะต้องทำประชามติก่อน และต้องทำภายในหนึ่งเดือน
แต่คนที่เขาคิดว่าโหวตได้ เขาบอกว่าที่รัฐมนูลฉบับแก้ไขเพิ่มเติม
ที่เรียกเข้ามาในสภาวาระหนึ่งวาระสองแล้วมาคาอยู่วาระสาม
ยังไม่ได้ไปแตะเรื่องการแก้รัฐมนูลเลย
ฉะนั้นจะเรียกว่าที่ผ่านมาวาระหนึ่งวาระสองมาคาอยู่วาระสาม
เป็นการแก้รัฐมนูลไม่ได้ ไม่ได้

โหวตกันวาระสาม แล้วพอผ่านวาระสามแล้วไปเลือกสสร.
นั่นแหละสสรจึงจะเริ่มแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ซึ่งก่อนหน้านั้นนั่นแหละถึงจะเอาไปทำประชามติก่อนได้
แต่ที่บอกว่าไม่ทำประชามติมาก่อนหน้านี้ผ่านวาระหนึ่งวาระสองมาแล้ว
ไม่ใช่ คนละเรื่องกันนี่ท่านจะเห็นไหมว่า
ความเห็นมันต่างกันชัดเจนมาก ทั้งสองฝ่าย
แล้วจะเอายังไง ถ้าเห็นอย่างนี้เอายังไง ทายได้เลยครับว่าเป็นอย่างนี้เนี่ย
พอถึงวันที่สิบเจ็ดหรือสิบแปดที่จะเอาวาระสามเข้า
จะต้องมีคนลุกขึ้นมาเสนอท่านประธานปรึกษาท่านประธานปรึกษากันไปปรึกษากันมา
เห็นตรงกันเห็นแย้งกัน ในที่สุดผมว่ากว่าจะได้โหวตวาระสาม ก็ยุ่ง
สำคัญว่าจะได้โหวตไหมล่ะครับวาระสาม ถ้าสมมุติว่า บรรดาคนที่เขาไม่เห็นด้วยให้แก้
เขาไม่มาประชุม มาประชุมให้น้อยลง หรือลาประชุม หรือมาประชุมแล้ว ไม่รับวาระสาม
โดยเฉพาะในส่วนสวใช้เสียงแปดสิบสี่เสียงเท่านั้นสว ไม่เห็นด้วยแปดสิบสี่
เสียงเท่านั้นห้าร้อยกว่าที่เห็นด้วย ช่วยไม่ได้เรียกว่าเสียงข้างน้อยชนะเสียงข้างมาก
หรือถ้าไม่อยากให้สวแปดสิบสี่คนเดินถนนลำบาก ตกเป็นจำเลยสำคัญ ก็ทำอย่างที่ รองวิษณุ บุยบุยไว้ก็คือว่า
ถ้าเข้าประชุมไม่ครบไม่มาประชุมเสีย วาระสามก็ตกไปปริยาย
วาระสามตกไปปริยายยังไงครับเริ่มต้น
เริ่มต้นก็คือว่า ต้องเสนอญัตติ แก้รัฐธรรมนูญเป็นรายมาตรา
เป็นรายมาตราหมายถึงว่าฝักฝ่ายที่รับ รับประชาธิปไตยต้องการให้แก้
มาตรานั้นมาตรานี้ก็เสนอเข้าไปคนที่ไม่เห็นด้วยให้แก
ในการแก้มาตรานั้นมาตรานี้ก็แสดงไม่เห็นด้วย
เอาแค่ว่ามาตราที่ว่าให้สวมาร่วมโหวตนายกรัฐมนตรีได้
ประชาธิปไตยเขาเรียกร้องมาตลอดว่าเฮ้ยอย่างนี้ มันไม่เป็นประชาธิปไตย
คุณไปทำบทเฉพาะการไว้ให้สวที่คุณตั้งขึ้นมาเลือกคุณต่อได้เนี่ย

แต่ว่าในจำนวนนั้นแปดสิบสี่คนที่เขาตั้งกันมา

เขาบอกถ้าโหวตไปตามนั้นก็แปลว่า เขาก็พ้นอำนาจ เขาก็พ้นหน้าที่
เขาอยากอยู่ในอำนาจต่ออยากอยู่ใน หน้าที่ต่อไม่รู้จบรู้สิ้น
เขาก็ต้องออกมาค้านแน่ เขาก็ต้องออกมาค้านแน่
ค้านโดยไม่รับเสียแปดสิบสี่คน รัฐธรรมนูญก็ไปต่อไม่ได้
ทั้งหมดเนี่ยมันจะทำยังไง ทั้งหมดนี้ก็จะนำไปสู่ภาวะความขัดแย้ง
ไปฟังนักวิจารณ์นักวิเคราะห์ทางการเมืองกี่คนกี่คนเขาก็เห็นตรงกันหมด
ว่ามันจะนำมาสู่ความขัดแย้งใหม่อีกรอบหนึ่ง ถ้า ถ้ายังเล่นกันอย่างนี้
ถ้ายังเผยธาตุแท้กันว่าแก้ไม่ได้ไม่ให้แก้
แก้ไปฉันหมดอำนาจแก้ไปฉันไม่มีอำนาจต่อ
แต่ก่อนนี้ท่านก็สอนหนังสือ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ท่านมาเป็นสว
เป็นมาบางคน ต่อเนื่องกันมายี่สิบปีแล้วนะครับ
มีคนถามว่าไปลองดูดีสิ เวลาจะนอนเนี่ยยังต้องใส่สูตรนอนหรือเปล่า
ติดยึดกับหน้าที่ ออกไปก็ทำอย่างอื่นไม่เป็นแล้ว
ฉะนั้นก็พยายามรักษาอำนาจไว้ให้มากหน้าที่ไว้ให้มาก
ผมเอาเรื่องนี้ มาขีดเส้นใต้ให้ฟังเพื่อจะบอกว่าให้จับตาดู
เรื่องนี้ให้ดี สิบเจ็ด สิบแปด โหวต วาระสาม
หนึ่งจะได้โหวตหรือไม่ สองโหวตแล้ว ผ่านได้หรือไม่
ถ้าผ่านไปแล้วไม่เป็นไรแต่ถ้าไม่ได้โหวตไม่ได้ผ่าน
ท่านก็จะรู้ว่า อุณหภูมิการเมือง มันจะเป็นยังไง
และนี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ

เป็นเรื่องที่เราต้องติดตามอย่างใกล้ชิดจริงนะครับ
เพราะว่าประชาชนก็หวังพึ่งสภา
ในการที่จะหาทางออกให้กับบ้านเมืองไปต่อได้หรือไม่นะฮะ